เชอรี่ช่วงนี้เมื่อเช้าเธอได้โดนฝนบ้างไหม

ตกมาแบบว่าสุดเลยคุณผู้ชมค่ะ
หลายคนก็เปียกปอนกันไปนะคะ

แต่ว่าฝนตกยาวไปตลอดจนสิ้นปีนี้เลยนะคุณผู้ชม
ซึ่งเหตุการณ์นี้พี่ท็อปพี่ไทยกู้ภัยใจพระของเราไม่ประมาทนะ
เพราะว่าเขาประเมินจากสถานการณ์เนี่ยมันยังมีฝนตกหนักทั่วประเทศยาวไปจนถึงสิ้นปีค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องนี้พี่ไทยเอกพันธ์เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐว่า
ทีมพี่ท็อปพี่ไทยนะเตรียมความพร้อมเลยค่ะ
เพื่อเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยแบบด่วนชนิด
ที่ว่าหากน้ำมาปุ๊บก็สามารถเอาเรือลงพื้นที่ได้เลยค่ะ ภาคอีสานนี้รู้สึกว่าน่าจะพ้นวิกฤตไปแล้วนะครับตอนนี้เรามาดูภาคกลาง นะครับไม่ว่า
เขาใหญ่นี่ก็น่าน่าเป็นน่าเป็นห่วงเพราะว่าน้ำมันอยู่ข้างบนเขาเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันมีปริมาณเท่าไหร่ที่ได้รับผลกระทบก็คือสาริกานางรองในจังหวัดนครนายกอะไรพวกนี้นะครับเราก็ต้องเฝ้าเฝ้าดูนะครับว่าว่าน้ำเนี่ยมันจะมีมากขนาดไหนก็กำลังเฝ้าระวังอยู่ครับแต่เตรียมทุกอย่างพร้อมไว้หมดแล้วครับ
ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งเรือนะครับ
เรือเยอะมากสั่งมาเพิ่มใหม่ตั้งสามสี่ลำครับ
นี่ไงพี่น้อง ค่ะทางภาคไหนก็แล้วแต่ใจร่มๆนะ ค่ะ
เห็นได้ยินแบบนี้เป็นไงสบายใจขึ้นมาเปราะหนึ่งนะ
อันนี้ฝนตกยังอะอะไรนะกลัวน้ำจะท่วมแบบเมื่อวานอีก

คุณผู้ชมช่วยเหลือใครต่อใครมากมายค่ะ
แต่ยังไงฝาแฝดใจบุญท็อปไทยค่ะก็ไม่มีวันลืมวันสำคัญของผู้ให้กำเนิดนะคะ
นั่นก็คือวันที่สี่ตุลาคมนี้นี่แหละ
สองพี่น้องค่ะจะจัดงานใหญ่ในวันเกิดคุณแม่
ให้คุณแม่ได้มีความสุขสุดกันไปเลย
ตั้งแต่พาไปทำบุญตอนเช้าจนถึงช่วงตอนเย็นค่ะ
ที่จะเชิญนักร้องขวัญใจคุณแม่ในยุค แปดสิบ ค่ะ
ขับกล่อมเพลงเพราะให้คุณแม่ฟังด้วย
ส่วนสุขภาพคุณแม่ปรางทิพย์ในวัยใกล้ แปดสิบสี่ ปีนะคะ
แม่แม้ก่อนหน้านี้ค่ะจะป่วยอ่อนแอดตลอดเวลาเลย
แต่ล่าสุดกลับมาแข็งแรงแล้วนะคะ
จะเป็นเพราะสาเหตุอะไรไปฟังกันเลยค่ะ
ตอนเช้าไปเราจะไปทำบุญนะครับ
เลี้ยงพระเพลทั้งวัดเลยที่วัดระคัง
ก็มีงานมีเหล่าศิลปินนักร้องในอดีตนะครับ

เมื่อก่อนนี้ที่ท่านเข้าโรงพยาบาลใหม่เนี่ย
เพราะว่ามีพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงคนนี้
เขาเขาเจ็บป่วยเขาเจ็บป่วยแต่เขาไม่ได้บอกเรา

ทีนี้เราก็สงสัยแม่ติดเชื้อไหนคุณหมอก็ทักว่า

สุดท้ายเรามารู้ว่าคนที่ใกล้ชิด
คนหนึ่งคนดูแลเขาป่วยเป็นมะเร็ง
ปอดระยะสุดท้ายแล้วอยู่ไม่ถึงเดือนเขาก็เสียชีวิต
หลังจากที่เขาเสียชีวิตแล้วเขาไม่ได้อยู่ดูแลแม่

งานสังคมก็ทำครอบครัวตัวเองพระในบ้านก็ช่วยดูแลอย่างเต็มที่